อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็น
อะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดมันก็เกิดครับ

การเมืองนะคะตัวแทนเสื้อเหลืองเสื้อแดง

เอ๊ะตบมือ
เลยโอเคนะฮะโอ้รักแม่มากเออรักแม่มาก
ก็กราบสวัสดีลูกๆและหลาน

นี่ค่ะ นัดรวมตัวกระชับมิตรของกลุ่มเหลืองแดง
คั่วขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในร้านแซ่บไบรท์ที่ถนนบางกรวยไซน้อย

นำโดยคุณเคสามถุยหรือคุณนิยมนพรัชตัวแทนคนเสื้อแดง
กับคุณชินวิทย์จันกระจ่างหรือคุณไบร์ท
คุณกรยานีจูปรางหรือป้ายุธยา
แก่นำกลุ่มปกป้องสถาบันอายุทยาแล้วก็กลุ่มแฟนคลับพลเอกประยุทธ์
บรรยากาศคือคลึกคลื้นสนุกสนานร่าเริงสุด
จนบางคนอะเห็นภาพนี้แล้วต้องขยี้ตาซ้ำว่าฮือ
เราเห็นเหมือนกันใช่ไหม

เราส่งคุณนเปียชาติไปคุยกับคุณเคสามถุยนะคะ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยคุยกับกลุ่มคนเสื้อเหลืองเลย

ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ชินวัฒน์โทรมาชวนไปกินข้าวร่วมกับคนเสื้อเหลืองเสื้อแดง
เพื่อความสามัคคีเขาก็ตอบตกลง
เพราะเขาเองก็อยากจะสลายสีเสื้อที่ขัดแย้งกันมา ยี่สิบ ปีเหมือนกัน
ก็ยอมรับว่ามีกระแสไม่พอใจจากกลุ่มคนเสื้อแดงบ้าง

สังคมต้องยอมรับนะ มีคนบางกลุ่ม นำเสนอความขัดแย้งเข้าสู่สังคม แต่กลุ่มพี่ขอเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเล็กๆนำเสนออีกด้านหนึ่งคือนำเสนอความสามัคคีความสมานฉันท์ของคนในประเทศเข้าสู่สังคม แต่ทีเนี้ยอยู่ที่ว่าสังคม อยากจะส่งต่อประเทศนี้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานแบบไหน
ส่วนป้าอายุทยาแก่นำกลุ่มปกป้องสถาบันอายุทยา
แล้วก็กลุ่มแฟนคลับพลเอกประยุทธ์บอกว่าดีใจแล้วก็โล่งใจ

วันที่เห็นนายทักษิณได้รับการอภัยโทษและได้กลับมาปรองดองกันเนี่ย

ด้อมส้มกับพักก้าวไกลค่ะที่ทำให้เหลืองกับแดงกลับมารักกัน
ตอนนี้เราไม่เป็นคู่ขัดแย้งกันแล้ว เราจะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ สีเหลืองกับสีแดงผสมกันได้สีอะไรคะคุณ

ป้ายุธยาวันนี้นี่ช่วยนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันเสียง

ลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่เขตสามจังหวัดระยองด้วยนะคะ